ใช่ น่าจะมีกี่เดือนแล้ววะ

เนี่ยเกิน สี่ป่ะ ตั้งแต่ แปดเมษา

ตอนนี้ที่เราอัดเราอัดในเดือนเราถึงเดือนสิงหาเนอะ

วันแม่ช่วงกลางคืนด้วยอาจจะมีเสียงหลิดหลิงเลไลหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเราอัดในช่วงที่ก่อนจะเปิดฤดูกาลนะครับ ใช่
อีกกี่วันวะอีกสองวันเองใช่ไหม

แค่วันกว่าเพราะว่าจะมีคู่คู่ดึก
คู่เช้ามืดวันเสาร์ใช่ไหมที่เตะคู่แรก
อ่าอ่า
เออรู้สึกว่าเตะวันเสาร์สามทุ่ม

ครอปอาจจะอาจจะหวังพึ่งดาวรุ่งก็ได้ไม่รู้
แต่ก็นะ แฟนบอลก็จะเขินหน่อยนะช่วงนี้
พี่บอยวันนี้ วันนี้เรายังไงวันนี้ อี พี สี่เราควรจะ เราควรจะอะไรเราคราวที่เราเราได้เกริ่นไว้ไหมว่า เข้าเรื่องของเรากัน
ว่าจะเป็นอะไร เหมือน เหมือนจะไม่ได้เกริ่น เหมือนจะไม่ได้เกริ่น แต่ไม่ เป็นไรจำไม่ ได้อะ ไม่เกินใช่ไหม
จริงมันมีหลายคนมากแบบที่เป็นแบบที่เกี่ยวข้องกับเลขสี่เนี่ย คือคนนึงเนี่ยเป็น กองหลังชาวสเปน
อีกคนนึงก็เป็นเป็นกองกลางฝรั่งเศสที่เลิกเล่นไปนานมากแล้ว
แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นกองกลางฝรั่งเศสเหมือนกัน
ที่ที่เขาอยู่ในยุคไล่เลี่ยกัน
ก็เลยคิดอยู่นะว่าจะเลือกใครดีอ่าจนสุดท้ายก็เลยมาเลือกกองกลางฝรั่งเศสคนหนึ่ง
ผมว่าพี่ว่าทุกคนน่าจะพอเดาได้พอพูดถึงกองกลางฝรั่งเศส เบอร์สี่ อ่า

กลางฝรั่งเศสนะ น่าจะเป็นถึง top of mind แหละ
ใช่ ผมถามอย่างนี้ดีกว่าพี่ตะเวลาพูดถึงปาทริกเวียร่าเนี่ย
พี่ตะรู้สึกยังไงกับนักเตะคนนี้
รู้สึกว่าอะไรดีอะมันจะใช้คำว่าอะไรดีวะ
เรียกว่าไอ้บ้าพลังอะสำหรับพี่อะ
เขาจะเป็น นัมเบอร์วัน แน่นอน

แต่พอมันมีรอยคีนเนี่ยก็น่าจะเป็น คู่ปรับคู่อะไรเขาเรียกอะไรดีอะ คู่ต่อกรที่เหมาะสม
ใช่ใช่ใช่ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ มันมีคลิปเคยเคยดูป่ะ
เคยดู มันมีคลิปแน่นอนมันมีมันมีคลิปก็คือการปะทะกันระหว่าง รอยคีนกับเวียร่าในอุโมงค์ใช่ไหม โหโคตรมัน เออโค
ไปหาเรื่องแกรี่เดวิลแล้วก็เหมือนรอยคีนก็รู้ก็
ไม่พอใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมาข่มเหงอะไรกับลูกทีมผม
เขาก็เลยแบบชี้หน้าด่ากันในอุโมงก่อนที่จะเริ่มตะบันแข้งกันในวันนั้น
ใช่ แล้วซึ่งซึ่งตอน นั้นแมนยูอาร์เซนอลคือเป็นคู่แข่งกัน
ทุกด้านเลยทั้งในและนอกสนาม ใช่
เกอร์กับเซอร์เล็กก็คือไม่ถูกกัน
แต่ปัจจุบันคือเขาเป็นเพื่อนที่ดีกันมากแบบพลิกพลิกด้านเลยแบบเป็นกลายแบบคนสนิทกัน
แบบเฮ้ยอะไรวะเอออย่างนี้ก็มีด้วยเออแปลกแปลก
อาจจะเพราะว่าอายุเยอะขึ้นแล้วแบบทุกอย่างแบบความความเป็นคู่รักคู่แค้นมันหายไปแล้วแบบ
เขาก็เลยแบบเออกลับมาแบบฉันมิตรกันอะไรประมาณนี้

เบอร์สี่ฝรั่งเศสอีกคนก็โคลดมาเกเลเล่ถูกไหม

ใช่แล้วก็อีกคนนึงก็คือเซอร์เคียวรามอส
ที่เพิ่งย้ายไป ปารีสแซงแชคแมง
ทีนี้หวยมันมาออกเวียร่าได้ยังไงก่อนต้องบอกคนฟังหน่อย

คือเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเรียกว่าไงดีที่ให้ไม่เหมือนแช่ง
แต่คือ เราก็โวยพรแหละเราอยากให้เขาอยู่ได้ นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ
ใช่ส่วนลามอสเดี๋ยวค่อยเก็บไว้เล่าในโอกาสถัดไป
ทีมก็รวยทำไม ได้ของฟรีกันคือ
คือโอเคได้ของฟรีถูกก็จริงแต่ว่าในสิ่งที่ต้องเสียแบบอย่างหนักก็คือค่าเหนื่อย

ค่าเหนื่อยนี่แบกแบกหลังแอ่นแน่นอนฮะ อืม
คือฟรีสี่คนนี้คือระดับระดับไปแล้วเป็นตัวจริงแน่นอนอะ

เพราะผมดูอยู่ อ๋อเออยังไม่ได้เปิดดู

ซึ่งก็คือที่เดียวกับที่จัดเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกอะครับ

สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องไปทีมที่ใหญ่กว่า

จะได้เล่นนะฮะเหมือนว่าจะได้เล่นแต่ว่า

มันก็คือตามสเต็ปของฟุตบอลอะครับ

ไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้

ก็เลยแบบดึงไปเล่นที่อิตาลี
เพียงแต่ว่าการไปเล่นที่อิตาลีคือ

ปีแต่คือแทบไม่ได้ลงสนามเลย
อ๋อ เหรอ อืม
ผมคุ้นว่าเขาน่าจะได้ลงประมาณแค่สองเกม

รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอ่า
ไม่เคย ไม่เคย มีภาพนั้นในหัวสมัยก่อนอะ
แล้วผมก็ซื้อมาตอนผมเด็กมากก็แบบไล่ไล่เปิดใหม่
มันก็แน่นอนว่าก็เขาไม่ประสบความสำเร็จที่อิตาลีถูกไหมฮะ

เป็นคนที่ทำงานกับเยาวชนมาตั้งแต่
ที่ฝรั่งเศสทำมาตลอดนะครับ
เฮ้ยนักเตะคนไหนที่แบบมันน่าจะ

ที่ใช่นี่แหละแล้วก็เป็น นักเตะที่น่าจะเหมาะกับกองกลางของอาเซนอน ในยุค
ใช่ครับเขาย้ายมาที่อาฟนอนตอนปีหนึ่งเก้าเก้า
จริงมันน่าแปลกเหมือนกันนะด้วยทรงวิธีการเล่นของเวร่าควรเล่นในอิตาลีได้ได้ดีเนาะดุดุแบบนั้น
ใช่ผมว่า ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็พูดยากเพราะว่าหนึ่งคือสมัยนั้นเราหาดูฟุตบอลกาโชยากมาก
ผมคุ้นว่ามันแพงสมัยนั้นน่ะเกาโชมันแพง

ทำให้แบบเราก็แบบไม่ได้มีโอกาสได้ดูอย่างนี้

คราวนี้ในปีที่เวลามาอาเซนอลก็คือปีเก้าหกใช่ไหมครับ
โอ้คนนี้เป็นนักเตะที่ผมชอบมากเลยเนลก้าเนี่ย อืม คือในเวลา เออเนลก้าเนี่ย

ก็คือว่านักเตะที่เป็นอังกฤษ เก่าแก่เนี่ยจะเริ่มถูก โละออกจากทีมฮะก็
ถ้าคนที่ดูบอลยุคเก้าสิบก็น่าจะรู้จักพอเมอร์ซัน จอห์นฮาร์ด สันพอลดิกคอฟอะไร อา
พวกเนี้ยพวกเนี้ยจะ เริ่มโดนโละละ เพราะว่าหนึ่งคือ อายุเยอะแล้วก็ เริ่มเริ่มเลยเลยไหวแล้ว อ่า เออไม่ใช่ อ่าอ่า
ก็เลยแบบถูกปล่อยออกก็จะเหลือแบบพวกกวนอังกฤษที่เป็นกองหลัง
พวกโท นี่อดัมมาตินคี โอนสตีฟโบ ไนเจลวินเทอร์เบอร์ ลีดิกสันพวกนี้อยู่ครบ อืมอ่ายังอยู่ โอ้ อ่
เลพาเลอร์อีกคนนึงใช่ เล พาเลอร์เล่นกองกลาง เลพาเลอร์เล พาเลอร์
พวกพี่ชอบแซวกันตอนเด็กๆเขา เขาหน้าตาเหมือนเทวีเสรีภาพทำไมฮะ

พี่ชอบแบบเวลาเวลาเวลาดูบอลกันแล้วแบบเอ้ยไอคนนี้หน้าตาเหมือนเทพีเสรีภาพเลย

ตลกดี ตลก ดีตลกดี นึกโอ เค
นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆแล้วขำจินตนาการสูงเหลือเกิน

แล้วก็ แล้วก็ดูเก้งกล้างเนอะแบบดูยังไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าสมัยปีเก้าหกเนี่ยฟุตบอลอังกฤษมันคือฟุตบอลระดับสองระดับสามด้วยซ้ำของโลกลูกหนัง
หุ่น ดูแบบ เออ เพราะหนึ่งคือเวียล่า เวียล่าพูดอังกฤษไม่ได้ตอนนั้น เออพูดไม่ได้เลยแล้วก็พูดได้แต่ฝรั่งเศส อ่า
ก็อาจจะช่วยในการปรับตัวได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ก็สุดท้ายเราก็อย่างที่เรารู้กันก็คือเวียร่าก็ ผลงานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นะฮะ จน
จนอาจจะกล่าวได้ว่าเวียล่าเป็นแบบนักเตะที่เปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอล ไปเลยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับผมนะ
ในเรื่องของของการเล่นฟุตบอลของเขาครับคือ ถ้า เรียกว่าไงดีถ้าให้นึกถึงภาพตอนที่ดูฟุตบอลสมัยนั้นเราเห็นเวียร่าเล่นเนี่ย
ผมว่าเขาเป็นนักเตะที่เรียกว่าเป็นไฮบริด
คือมีความมีความไฮบริดยังไงมีความ
มีความแข็งแกร่งแบบนักเตะอังกฤษ
แต่มีทักษะสูงแบบนักเตะฝรั่งเศส
คือ เล่นลูกบูได้เล่นลูกหนักได้ เสียบหนักได้แบบเข้าบอลแบบ เต็มที่อะกะเอาตายอะเวียร่าทำได้
เป็นแบบสไตล์อังกฤษโบราณเลยอันนี้
แต่เรื่องของมันสมองเขาก็ระดับสุดยอดเหมือนกัน
เพราะว่าเวล่าเป็นบอลสมองนะฮะก็คือเทคนิคดีมีทักษะ
เลี้ยงบอลได้มีวิชั่นคุมเกมได้ดีการอ่านเกมการตัดบอลตัดเกม
คือเวียล่าแบบโคตร โคตร
พอพอบอยพูดมาเมื่อกี้ก็จินตนาการภาพตามก็แบบเออจริงว่ะ

ทุกอย่างเลยเวียร่าเนี่ย คือ
มีทั้งความเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษเล่นได้เล่นได้หมด
อย่างที่บอกไปก็คือว่าการเข้าสกัดบอลเข้าการทำร้ายเกมอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบทุกอย่างคือมันสามารถทำได้ในเวลาเสี้ยววินาทีผม
ผมเคยเหมือนจำได้ว่าเวียล่าคือแบบเหมือนเข้าไปสกัดบอลนักเตะคนนึง
ได้บอลกลับมาดูจังหวะปุ๊บออกบอล
ทุกอย่างแบบเสร็จภายในแบบไม่กี่วินาทีอะคือแบบเฮ้ยนั่นมันคือแบบ
กองกลางที่โคตรเก่งนะฮะอืมฮะ
เขาก็อยู่กับอาฟนอนไปเรื่อยจนฝีเท้าก็ค่อยดีทุกปีทุกปีทุกปี
หลังจากประมาณปีเก้าแปดเก้าเก้าเป็นต้นไป
ซึ่งพี่ก็คาดเดานะว่าเวล่ายังไงก็ต้องไปจบทีมใหญ่อีกต่างประเทศแน่นอน
ตอนนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้ย้ายเนอะ ใช่ไม่ได้ย้ายไม่ย้ายคือนิ่งแบบ
ทีมใหญ่อย่างมาดริดบาซ่าอยากได้เวนเกอร์

คิดว่า ผมว่ามี
พี่อยากคิดแอบคิดลึกว่ามี
กับการเป็นความเป็นลอนดอนเนอร์
เขาก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่จำเป็นต้องย้ายอะไรอย่างนี้
อืม อืม

โทนี่อดัมมิสเตอร์อาเซนอลขอ retire

อืมจะไปกินเหล้าอย่างจริงจังแล้ว

เขาเลิกแล้ว แหม

อะไรประมาณเนี้ย ใช่ใช่
จริงเพื่อนคู่ที่ไปกินเหล้าด้วยกันก็คือไอ้พอเมอร์สัน
เลพาเลอร์ด้วยสามคนเนี่ย อ่าทั้งเซตอะทั้งเซตอะเซตเซตเซตอังกฤษเซตนั้นนะ ขี้เหล้าหมดเลยสมัยก่อนอะอืม เออ อืม
แล้วจริงมันมีเรื่องคือว่าสมัยก่อนเนี่ยพอนักเตะอังกฤษมันขี้เหล้าใช่ไหมจุดที่ทำให้นักเตะอังกฤษอะมันเริ่มเลิกเลิกการกินเหล้าอะ
เวนเกอร์ก็มีผล อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนเราเคยพูดกันไปแล้วเนาะใช่ใช่
ใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันเทปไหน

อังกฤษเหรอ เทปอังกฤษใช่ป่ะเออ เออ ใช่

วิทยาศาสตร์การกีฬา เออวิทยาศาสตร์การกีฬา

เตะอาร์เซนอลมันฟิต อืม ใช่

เวนเกอร์ก็โมโหแบบเฮ้ย คุณเอาความลับ

เราไปบอกได้ยังไงมันไม่ได้นะเว้ยอะไรอย่างนี้

เต็มที่ เต็มที่เลิกเล่า อ่า นั่นแหละครับ คราวนี้ เลิกเล่าเลิกทุกอย่าง

เขาคิดไม่นานครับว่าใครสมควรที่จะเป็นกัปตันทีม
การมีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้น
เหมือนเหมือนตำแหน่งงานนะพี่เราเป็นตำแหน่งนี้ใช่ไหม

ซึ่งการเป็นกัปตันทีมก็คือสิ่งนั้น

ใช่ใช่มันเป็นสองทีมที่แบบแข็งแกร่งมากนะตอนนั้น
บอล สวย ต่อบอลสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ เออบอลเออ

น่าจะเป็นสไตล์ใหม่ของอังกฤษเนอะไม่ค่อยมีทีมไหนเล่นแบบนี้มาก่อน
ตอนนั้น บอลอังกฤษ น้อยน้อยมากที่จะเล่นเล่นบอลสั้น ใหม่ตอนนั้นใหม่มาก

ตอนสมัยเด็กๆก็อย่างนี้แหละพอเวลาเตะบอลพอเคาะกันเยอะๆพอเริ่มใครชิ่งกันเยอะๆก็จะแบบเฮ้ยอาร์เซนอลเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นแบบเป็นภาพจำนั้นไปเลยจริง
ใช่ใช่ นะฮะ แต่พอเวนเกอร์เขาเลือกเวียร่าเนี่ย
เวียล่าเขากังวลเขาไม่ได้อยากที่จะเป็นกัปตันทีมนะ
เพราะว่าหนึ่งคือด้วยความที่เป็นคนฝรั่งเศสอืม
แล้วอยู่มาเป็นกัปตันทีมมันมันได้เหรอ
แล้วก็ ฟุตบอลอังกฤษสมัยนั้นเนี่ยมันน้อยจนน้อยมาก
ที่จะแบบมีนักเตะต่างชาติเป็นกัปตันทีม
มันน้อยคนน้อยทีมมากที่ จะมี นักเตะที่มาจากต่างชาติ อ่าใช่ใช่ ใช่
ตอนนั้นในทีมก็เพียบเลยนะ
ใช่ในทีมมันมีตัวที่มีความเหมาะสมจะเป็นกัปตันทีมหลายคน

คือ ตำแหน่งผู้สาประตูพอเป็นกัปตันทีมเวลาที่จะสั่งการหรืออะไรอย่างนี้มันยาก
คุณจะไม่สามารถเดินไปหานักเตะอีกคนนึงเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรนู่นนี่นั่น
คือถ้าจะเพราะว่าจะทิ้งปากประตูตัวเองก็ทิ้งไม่ได้ถูกไหม

ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับเซอร์เล็กเฟอร์ซันเลยเฟอร์ซันก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน
จะไม่ได้เป็นกัปตันกัปตันจริงของทีมจะไม่ใช่
คือในทีมมันยังมีคนเก่งและอาวุโสกว่าเราอีกเยอะ

ทำไมเจ้านายถึงเลือกกูวะ
อะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่แต่สุดท้ายแล้วคือทุกคนเข้าใจครับ
เขาก็มองว่าตำแหน่งของเขามันไม่สามารถที่ไปสั่งการได้
ในฐานะกัปตันทีมได้ขนาดนั้นจริงด้วยตำแหน่ง ผู้สาประตูใช่ไหม อ่า
หรือชาร์จกรรมการก็ลำบากแล้ว

วันดีคืนดีโดนเล่นแบบลูกเร็วอย่างนี้
ทีมก็เสียประตูได้นะอะไรอย่างนี้ครับส่วน

ทีมไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูไม่เอา

แล้วก็ในปีสองพันสามอันนี้เป็นปีที่ผมจำได้
จำได้แม่นเพราะว่าเป็นปีที่
ซาแธมตันได้เข้าชิงเอฟเอครับ
ปกติ เวลาที่ ตอนนั้น เวมบลีย์เนาะปรับปรุง
เวมบี้เขาปิดเขาปิดปรับปรุง
ทำให้นัดชิงเอเวอร์ครับหรือนัดชิงคาลิ่งครับ
มันก็จะแบบไปเตะที่อื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่สนามของอังกฤษ

ผมเข้าใจว่ามัน สถานะมันคือมันคือสถานะเดียวกับเวมบลี รู้ป่ะ
ก็คือสนามสนามฟุตบอลแห่งชาติ

หรือว่าแบบเวลาจัดคอนเสิร์ตเขาก็จัดที่นี่ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ในในเกมนัดชิงปีสองพันสามกับซาตันเนี่ย

ตอนที่หลังจากชนะซอนตันได้ปุ๊บ
เขาก็มี การพูดคุยกันก็คืออืม
ซีแมนก็เป็นคนบอกเวียล่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวนายไปชูถ้วยนะ
ทางเวียล่าบอกไม่ไม่เอา
วันนี้เป็นวันของคุณวันของฟรีแมน

ซีแมนต้องเป็นคนชูถ้วยเว้ยคือผมไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เวล่าแบบยืนยันเลยสุดท้ายสองคนนี้แม่งเถียงกันไปเถียงกันมา
จบกันที่ เออถ้าถ้างั้นกูไม่ไปอ้าวเวียร่าก็แบบอ้าว
ถ้าซีแมนไม่ชูแล้วใครจะชูวะเพราะว่าซีแมนเป็นกัปตันทีมในเกมนั้นไม่ชูไม่ได้เว้ย
สุดท้ายก็เลยตกลงกันได้ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวซีแมนกับเวียล่าไปชูกันคนละคนละหู
อ่าชูคู่ชูคู่ โดยโดยที่เกมวันนั้นเวียร่าใส่ชุดสูตรนะฮะ
ส่วนซีแมนใส่ชุดผู้รักษาประตูก็ถือถือถ้วยกัน ตลกนะ เออตลกนิดนึงเหมือนกัน
คือเถียงกันอยู่นานว่าแบบเฮ้ยใครจะต้องไปเป็นคนชูถ้วยอะอะไร
แต่ก็เป็นการให้เกียรติกันเนอะมันก็ถ้าพูดถึงว่าก็น่ารักดี
คือคือในมุมของซีแมนเขาก็มองว่าเวียล่าคือกัปตันทีมตัวจริง
คุณมีศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะชูถ้วยนี้
ด้วย กูชูพร้อมกันแล้วกัน

อ่า อ่าก็คือปีไร้ปีไร้ภาย อ่า อ่าปีไร้ภาย เป็นปีที่สุดยอดมากมากคือ
ถ้วยทองถ้วยทอง เออเป็นผมว่าอีกสักสิบยี่สิบปีก็คงไม่ได้เห็น
นะว่าแบบจะมีทีมไร้ภายขึ้นมาอีกสักทีมหนึ่งอะ อืม อืมจริง มันแล้วมัน
แล้วมันเป็นไร้ภายที่ไม่มีข้อกังขา โอ้โหสุดยอดนะครับ อืม
มันมันมันแบบมัน มันสุดๆจริงๆอะฤดูกาลนั้นของ อาร์เซคือ
คือแบบโห แกร่งทั่วแผ่นของแท้ คือผมว่าแฟนแมนยูก็ต้อง
ก็ต้องยอมรับเลยว่าแบบนั่นคือ ไม่มีใครสู้ได้ เออ
เป็นร่างทอง คือผมจำได้ว่าตอนนั้นคู่แดนกลางของเวียร่าก็คือ
จิลบาโตซินวา เล่นดีมากเล่นดีทั้งคู่เลย อ่าอ่าอ่า
เป็นเป็นคู่ อ่าเป็นคู่ partner ที่เล่นกันดีมาก
อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ อืม เออลืมไปแล้วนะ จริงๆพี่ ลืมเขาไปแล้ว แต่ ว่า
เออเขาเขาตอนนี้เจียเบอร์โตซินวาเนี่ย
ทำอาชีพเป็นเอเย่นนักฟุตบอล อ๋อ อืมแต่ผมจำไม่ได้ว่าลูกค้าเขา
มีใครบ้างแต่เคยมีเคยมีได้ยินก็คือนักเตะดัง
เคยก็อยู่กับซินวานี่แหละแต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้ว อืม ในช่วงก่อนนั้นเนี่ย
พี่ตะพูดถึงรอยคีนใช่ไหมผมผมก็รู้สึกว่าถ้าเราพูดถึงเวล่า
เราไม่พูดถึงรอยคีนอะ มันก็มันก็คงผิดอะมันก็คงบาปอะ
มันคือแบบมันคือมันเหมือนคำคู่กันอะรอยคินเวล่า ใช่
ใช่ เหมือนเหมือนเป็นนามสกุลกันไปแล้วอะ ใช่ เพราะว่าสองคนนี้

เขาแบบ เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งเป็นนัก สู้แล้วก็แฟร์นะฮะ อืม อืม
ใช่ไหมโอเคก็จบกันไปก็คือลุกแล้วก็ออกไปเลย
รู้กันต่างแบบรู้กันก็คือแบบเฮ้ยคือนักสู้นักสู้เขาสู้กันอะ
เขาไม่มาบ่นอะไร ที่แบบแบบกระปดกระแปดอะไรคือแบบ อ่า
สู้ก็คือสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่มีบ่นอะ
ก็คืออาจจบกันในเกมอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็ในบท
ไม่น่าจบกันในเกมได้นะสองคนนี้อัดกัน แต่จบกันในเกมนะ
เออแต่ไม่เคยมีไม่เคยมีแบบออกมาข้างนอกเหมือนกัน
แล้วก็ในบทสัมภาษณ์เดียวกันเขาก็พูดถึงนักเตะหลายคนที่เขาชื่นชอบ
อืม ฉลาดมากคือแบบเผลอแป๊บเดียวคือเขาก็พาลูก
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืมเอ่อส่วนฟิโก้วิล่าก็บอกว่าเป็น
นักเตะที่เร็วแล้วก็แข็งแกร่ง เอาไม่ ค่อยอยู่ อ่า แต่คน ที่ อืมเทคนิค แพรวๆด้วยเหอะ ฟิโก้
ใช่ใช่ใช่แต่คนที่เวียร่ายกให้เป็นแบบหนึ่ง ให้พี่ตะเดาคือใคร
ใครวะ อืมไม่น่ายากนะ
ใครวะใครวะ ซีดานเหรอ ใช่ไหมอ่าโอเค อ่าใช่ เวียร่า ใช่ครับ
เวียล่าไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ อ่า อ่าอ่า ก็ไม่แปลกถ้าเขาเขาถ้าเขาพูดถึงหลุยส์ฟิโก้ก็ก็ก็ควรจะเป็นซีดานเนาะ
คู่แย่งบาลงดอกันสมัยนั้นมันก็เหมือนมันเหมือนเมซี่กับโดสมัยนี้เนอะ แต่ ถ้าพูดถึง
สองคนนี้เขาไม่ไม่ได้มีประตูเยอะขนาดนั้น ใช่ใช่ใช่ แต่แต่ด้วยชื่อชั้นเขาเป็นเกรด
สำหรับพี่นะไม่รู้ ไม่รู้คนอื่น รู้สึกไหมเออพี่รู้สึกว่าซีดานกับฟิโก้นี่คือแบบเกรดนั้นเลยอะเกรดเดียวกัน
ใช่ อ่า โหฟิโก้
ก็น่าจะเป็นแบบพวกมนุษย์ ยุคสุดท้ายครับ
ก่อนที่จะเป็นในพวกสัตว์ประหลาดแบบเมซี่โรนันโด เออเออ

เป็นมนุษย์ ยุคสุดท้ายจริงๆที่เล่นฟุตบอลเก่ง เออ
พี่ว่ากาก้าก็เริ่มจะไม่จะไม่ใช่มนุษย์แล้วนะ

เพลงที่ดังในยุคประมาณปีสองพันหก
โอ้โหแต่แต่แต่ไอ้แมทนั้นนี่คือของจริงอะกาก้า

ก็เงียบเงียบไป ไปเลยเหมือนกันนะ เขา เจ็บฮะ
หลังจากนั้นคือประมาณที่ตอนที่ไปปาติดอะ

แล้วก็ไปปิดอาชีพที่น่าจะ

เสื้อเขาจะสีม่วงผมจำได้

ปีสุดท้ายที่อำลาก็คือหลังจากปีที่ไร้ภาย
ก็คือการ ทุจริตในวงการฟุตบอลอิตาลี

ใช่คือประคองตัวมากกว่าครับ

แต่ ก็คงไม่ค่อยได้ลงมาก เหมือนจะ
เพราะว่าเขาก็น่าจะอายุเยอะแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมอืมใช่

อยู่ดีสรุป ใช่ไหม อ่า อ๋อ มาจบซิตี้ครับ กับเวียร่าครับ ใช่ นั่นเองกับแมนซิตี้
อืมไม่น่ามาจบทีมนี้เลย เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับส่วนตัวครับ
ส่วนตัว อืม ชอบทีม นี้เป็นการส่วนตัว อ๋อส่วนตัว อ่า อื
เราก็เอาจริงพูดถ้าถ้าสารภาพบาปก็คือเราสู้เขาไม่ได้หรอก
เป็นทีมที่น่าหมั่นไส้เป็นทีมน่าหมั่นไส้ที่สุดในโลกแล้วตอนนี้
มันมานี่มัน จะหมั่นไส้กว่าเดิม จะเป็นทีมที่น่าหมั่นไส้กว่าเดิม เออ
แค่มี สเตอร์ลิงคนเดียว อ๋อ เมสซี่ไม่กล้ามา เพราะกลัวมันเป็นสำรองอืม
ในการเป็นผู้จัดการทีมใช่ไหม อ่าก็คือหลังจากที่เวีย
ล่าจบการค้าแข้งที่แมนซิตี้ใช่ไหมครับ

เวียล่าก็ไป ทำงานเขาเรียกเป็น

ไปคุมทีมเหมือนทีมเยาวชนนะครับ

เป็นทีมเยาวชนอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีของแมนซิตี้ครับ

คือเป็นเป็นหนึ่งในกวนนัก

เป็นโค้ชนักเตะเยาวชนของทีมซิตี้ที่ซิตี้ไปไป

แต่ผมว่า น่าจะน่าจะทันกันแหละ อืม
น่าจะมีโอกาสเฉียดกันนะผมว่า

คือจริงเมื่อกี้ตอนที่เราพูดถึงว่า
เขาจะเขาจะกลับมาเป็นผู้จัดการทีมหรืออะไรอะ

พี่ก็ไม่ได้รู้ career path ของเขาว่า
สุดท้ายเนี่ยเขาเขาไปเป็นผู้จัดการทีมอะไรยังไงเหมือนกันนะ
ตอนมีข่าวเลยเนี่ย อ่าเขาเป็น

อันนี้ผมขยายความนิดนึงก็คือว่า

ตี้ อืม

ม ทั่วโลกไปเนี่ย

ใช่ไหมแต่ว่าฝีเท้าดี

ยังไงมันดีกว่าที่จะไปเล่นโยโกฮามาใช่ไหม
เขาก็เลยถูกส่งไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะหน้าตาคล้ายกับจอนโจเชลวี่
ถูกต้องจะพูดพอดีเลย

โอเค เรากลับมาที่วิลล่าต่อ

แล้วก็เขาก็ถูกปลดออกมาเขาว่างงาน
แต่คือถ้าให้พูดกันตามตรงคือ
แต่คือสุดท้ายแล้วมันมันคุยกันไม่ลงตัวครับ

เพราะฉะนั้นแล้วโอเคเขาก็เลยเลือก

เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาบ่อนพนันในอังกฤษ

คุย เออก่อนไม่ได้คุย
ที่สี่ครับเออ นั่นแหละฮะ สุดท้ายแล้ว อ่า
เราบอกไปตอนต้น เผลอเผลอเนี่ยเราปล่อย อี พี
ซี เราอย่าไปแช่งเขา เรา ต้องเชียร์ให้เขา อ๋อ เฮ้ยแต่ก็ ปรับเซียนนะปรับเซียนอยู่นะสำหรับพี่ รู้สึกว่าไม่ ธรรมดา นะพาเลสอะ เป็น เป็นทีมระดับกลางที่ ที่น่าสนใจนะที่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แบบว่าไปค่อนท้ายอะเขาจะแบบป้วนเปี้ยนอยู่กลางตาราง จริงอันนี้เห็นด้วย
แล้วก็เซอร์ไพรส์ตลอด ล้มยักษ์ให้เห็นมาบ่อย เพราะเขาเพราะเขามีวิลฟรีดซาฮาครับ อ่าใช่ บอล บอลระบบบอลระบบอืม

ระบบ โอ้โหแบกเหลือเกิน

ผมยังไม่แน่ใจเรื่องของแท็กติกการเล่นของเวียล่านะ
ว่าคือคือเราไม่ได้ดูเราไม่ได้ดู
เราไม่ได้ดูริวเรา

เอาไว้เห็นกันเองในในทีวีแล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากว่าที่เทปนี้จะออนก็คือ
พรีเมียร์ลีกก็น่าจะเตะไปประมาณ สองสามเกมละ อืม แต่แต่ อืม อืม

แต่เชื่อว่าเขาก็น่าจะเน้นดาว รุ่งกันแหละ อ่า

แล้วแล้วอย่างนี้ไม่แน่ใจว่า
อะไรจะเป็นเครื่องการันตีว่า

อ่าคำถามนี้ดีมากครับ
อืม
เขามีเ รื่องหนึ่งก็คือว่า อืม

ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ วัดยาก มากเลยนะมันเหมือนจะง่ายนะ
มันเหมือนจะง่ายนะแต่ยากชิบหายเลยบอกเลย
ไอ้คำว่าไม่ตกชั้นมันต้องวัดกันที่ถึงท้ายฤดูกาลเลยนะเว้ย แต่ยากนะ

มันจะมีมันจะมีสี่ทีมที่ลุ้นแชมป์

เนี่ยมันผ่านไปกี่ทีมมันผ่านไปเก้าทีมแล้วนะ
แต่ว่าอีก๑๑ทีมมันเป็น๑๑ทีมที่มีโอกาสตกชั้นหมดเลย

ใช่ใช่ ใช่ไหม
แต่ก็เท่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกอะ
มันอยู่กลางตารางมาเสมอไง ใช่

มันก็เหมือนจะดีแต่ว่าก็ไม่แน่อีกนั่นแหละมันมันเดาอะไรไม่ได้แล้ว
เสริมทัพกันก็โหดร้ายเหลือเกิน

แต่มันคือโคตรยากอะ
ไม่ตกชั้นคือยากนะเอาจริง
มันเหลือสิบเอ็ดทีมแต่โคต้าตกชั้นมีสามทีมใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแข่งแย่งกันแล้ว
เหลือแปด เออ ไม่ได้เออ

มันคือทีมเกรดเดียวกันเยอะ

คือทีมเกี่ยวกันใช่ใช่
ถ้าเกิดไอ้ทีมเกรดเดียวกันเนี่ย
แล้วมันเกิดเล่นแบบหลุดฟอร์มอะ

แล้ว เราลืมอย่างวูฟอย่างเงี้ยมันใช่หมดไง

ดูแต่ละทีมดิ ดูแต่ละทีมมันไม่ได้
ไอ้เงื่อนไขที่บอกว่าไม่ตกชั้น

แต่แม่งโคตรยาก
แม่งโคตรยากแล้วก็ที่พี่ยังพูด ย้ำอยู่ก็คือ อืม

ไม่ตกชั้นมันคือมันต้องดูที่ปลายฤดูกาล

มันต้องดูเกมที่สามสิบแปดด้วยซ้ำเผลอๆอะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าความที่แบบ
ความคงเส้นคงวาหรืออะไรมันจะมันทำให้ดูแนวโน้มว่าจะมีโอกาสตกชั้นมันก็โดนปลดได้นะ

เกิดเล่นไปสักแบบสิบห้าเกม
เกม สิบแปด เกมครึ่งฤดูกาลไปแล้วเนี่ย
ยังอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะต่อให้ไม่อยู่ในสามทีม

ก็มีโอกาสเสี่ยงสูงจะโดนปลดอยู่ดี
ก็ง่ายครับมันจะมีบาร์ของบรรดาเจ้าของทีมเนาะ
ก็คือว่า บรรดาทีมที่อยู่โซนท้ายตารางในช่วงคริสต์มัสนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นทีมตกชั้น
มันจะมีไม่กี่ทีมในในวงการฟุตบอลที่จะแบบ ฟุตบอลอังกฤษนะที่แบบ เป็นบ๊วยในช่วงคริสต์มาส
และสุดท้ายคือไม่ตกชั้นเนี่ยมันมีไม่กี่ทีมมันมีแค่เวสบอมเลสเตอร์ซิตี้อะไรพวกนี้แค่นั้นเอง

ช่วยครับ เอาใจช่วย ง่ายแล้วก็ไม่ยาก เออ
ถ้าเงื่อนไขนี้พี่ว่าน่าจะอยู่ได้สักพักนึง พี่ว่านะ
ยกเว้นแบบแบบเปิดฤดูกาลแล้วแพ้แบบเละเทะอะ หลาย
ก็คือว่าเทปเนี้ยออนแล้วเวียร่ายังอยู่

ทีมมันเอาพูดง่ายๆคือบอลมันมีทรงอยู่แล้ว
มันก็คงไม่ได้เสียศูนย์จนจน
ยกเว้นว่าแบบปัญหาเทคนิคที่แบบคุยกันแล้วแบบมันไม่คลิกเลยอะ
มันแบบมันสเปสปะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถอนตัวไปอะ
อันเนี้ยเป็นไปได้ ไม่แน่ เฮ้ยแล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้อยากรู้ถ้าวิเอร่าถอนตัวเอง
ไอ้พวกบ่อนพนันงี้มันนับไหมวะ

ก็คือแบบก็แบบให้เงินไปเลย
มันมันจะมีแบบการตลาดแบบประเภทที่แบบว่า

แต่ประกาศให้ให้กับคนที่บรรดา

ให้แบบให้เงินล่วงหน้าอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน

แต่ว่าต่างประเทศเขาถูกกฎหมายเราพูดได้
ว่าไอ้บ่อนที่ถูกกฎหมายในอังกฤษคือ

จะไม่ได้เงินเต็มจำนวนอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อมันอะมันคัดคัดลอสไปก่อน

ในในในรูปการนั้นนะมันไม่ได้แค่เก่งอย่างเดียว

มันเฮงด้วยใช่ใช่มันเฮงด้วยคือมันเฮง
มันเฮงนะที่นี้ไม่ได้ไม่ได้เฮงเรื่องอะไร

การขับเคี่ยวมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนปีอื่นๆ

ทีมใหญ่ที่ยังคงอยู่สักทีมอะ
มันก็จะกดดันกว่านี้เลสเตอร์อาจจะพลาดเองได้เยอะกว่านี้
แต่นี่พอมันเป็นสเปอร์กับเลสเตอร์มันก็เลย สองทีมถ้วนมันก็ง่าย
มันก็แบบ มอง มองกันเอง แล้วเป็นสองทีมที่แบบไม่ไม่ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ อืม ใช่ ใช่ ใช่
มันก็เลยถือเป็นเป็นโชคดี
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าโชคดีในเรื่องของการทำให้เขาเก่ง
แต่ว่าโชคดีตรงที่ทีมอื่นฟอร์มตกหมด
บรรยากาศรอบได้มันเป็นอย่างนั้นหมดมันช่วยช่วยให้กับเลสเตอร์
ใช่ใช่ก็หวังว่าความโชคดีแบบนั้นมันจะ

เป็นเหมือนเอเวอร์ตันเป็นเหมือนเวสแฮมในฤดูการที่แล้วอะ
พี่ว่าได้ได้ถึงนั้นไม่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ถ้าถ้าเกิดมันเข้ามือ อยู่ตรงนั้นได้

น่าจะชื่นชอบแหละเป็นนักเตะที่น่าจะ

พี่ก็เชียร์นะพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้
ตอนที่เป๊บคุมทีม หรือหรือแม้กระทั่งมาคุมแมนซิตี้พี่ก็เชียร์เขานะ
อย่างน้อยเขาก็เขาก็ยุคแต่ยุค บอยไม่รู้ทันไหมมันยุคยุคพี่อะแน่ๆเป๊ปอะ
ตอนเป๊บเตะเนี่ยยังพี่ยัง ทันใช่ไหมเฮ้ยทันทันยุคเป๊บทัน ผมทันตั้งแต่เป๊ป เป๊ปเอ่อ ตั้งแต่เป๊ป เริ่มดังเลย
เฮ้ยพี่มีเรื่องก่อนจะปิดรายการมีเรื่อง จะบอกว่าโง่เง่าก็ได้ ครับ
คือพี่อะพี่จำเขาคือโจเซฟกวาดิ
คิดว่าน่าจะเป็นชื่อเล่น
คือเราดูจากชื่อครับ
น่าจะเป็นชื่อชื่อที่ก่อนก่อนจากคำว่าเซฟนะฮะหรือเป๊บ

อืม อืม

เพราะว่าเขาก็อยู่ในทีมสตาฟของของเป๊กอีกทีหนึ่งเหมือนกันตอนที่อยู่แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ย

เขาเรียกว่าได้ได้วิธีการมาเหมือนกัน

ก็หวังว่านั่นแหละเขาจะมาทำให้ให้ให้พาเลส ยังคงอยู่กลางตารางแบบ ต่อเนื่องยันนาน

เพราะว่าพาเลสก็เป็นทีมหนึ่งที่ อยู่กับพรีเมียร์ลีกมานานแล้วเหมือนกันนะ
นานครับนานครับแต่จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้ว
ใช่พี่จำตั้งแต่เขากลับขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะยังไม่ตกชั้นมั้ง
อันนี้ข้อมูลไม่ชัวร์เนาะแต่ แต่รู้สึกอย่างนั้นว่าเหมือนเหมือนพาเลซจะไม่ตกชั้นเลยตั้งแต่ขึ้นมา อืม
ไอ้รอบรอบใหม่ๆเนี่ยเขาอยู่หลายปี
นั่นแหละถึงวันที่เราปล่อย อี พี นี้ออกไปแล้วก็น่าจะพอได้เห็นฟอร์มกัน บ้างแล้วแหละสัก สองสาม นัด

ก็น่าจะน่าจะพอเดากันได้ว่าอนาคตของ ปาติกเวล่าจะดำเนินไปยังไงต่อ

ส่วนใน episode ที่ห้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ก็รายการเราก็จะออนแอร์ทุกวันเสาร์เนาะช่วงบ่ายสองนะครับ

พอดีฟัง ฟังพวกเราจบอีกไม่กี่ชั่วโมงบอลก็จะเริ่มเตะแล้ว

นะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วย

ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที